จากเรื่องราวของคดีที่มีการฆ่าข่มขืนฆ่าแล้วฝัง
เรามาดูกันต่อกับอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เหตุการณ์นี้เกิด ขึ้นที่ตลาดโรงเกลือ ค่ะ

ตลาดโรงเกลือค่อนข้างเงียบเหงาสัก
เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ

แล้วก็ล่าสุดพอเข้าไปตรวจแล้วก็ไม่แจ้งคนในพื้นที่
ก็เลยมีเหตุการณ์ชุนละมุนที่ค่อนข้างรุนแรงพอสมควร

เขาเอาจริงเอาจังในการเข้าไปตรวจสอบสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ต่าง
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูแล้วตลาดโรงเกลือคือคือเคยไปเดินอยู่ประมาณครั้งสองครั้งค่ะ
ก็มันก็เป็นเสน่ห์ของเขาในการที่จะไปซื้อสินค้ามือสอง
แล้วก็ต่อราคากันแบบสุดใจเลยนะฮะ
คือครึ่งต่อครึ่งบางทีแล้วต่อแล้วจะออกจากร้านเนี่ย
บางทีคนขายก็บอกว่ากลับมาเถอะยอมก็ได้ราคาเท่าไหร่
พอเข้าไปเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการแจ้งล่วงหน้าไปพร้อมกับคณะทำงานหน่วยงานต่างๆเนี่ย
ก็อาจจะผู้ค้ายอมแหละ ค่ะ
แต่พอไปแบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์กันครับว่าความชุลมุนที่คุณเขมสอนบอกนั้นเป็นยังไงครับ

นี่แหละนะครับคือเหตุการณ์ความวุ่นวายที่ตลาดโรงเกลืออำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วครับ

ก็จะเห็นภาพของกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าโหไล่บ้าง
คว่างปลาสิ่งของแล้วก็รุมทำร้ายเจ้าหน้าที่ครับ
พ่อค้าแม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์หรอกบอกว่า
มีกลุ่มชายชะกันเข้ามายึดเอาข้าวของภายในร้านของชาวกัมพูชา
แล้วก็นำขนขึ้นรถหกล้อไปจำนวนมากนะครับ
ทำให้ชาวกัมพูชาไม่พอใจก็ลุกฮือกันช่วยกันเข้าไปรุมซ้อม
กลุ่มชายดังกล่าวนั้นต้องรีบขับรถหนีนะครับ
เพื่อไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจภูทรคลองลึก
ในเบื้องต้นทราบว่าสาเหตุที่ทำให้พ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชาไม่พอใจแล้วก็โกรธแค้นในครั้งนี้
เนื่องมาจากว่าปัจจุบันตลาดโรงเกลือนั้นซบเซาอย่างหนักครับ
แทบจะกลายเป็นตลาดร้าง
แต่ว่าที่ผ่านมามีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง
ก็เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลอรัญญประเทศ หก คนแล้ว
ด้านพลตรีสุริยาปวรีครับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบเก้า

เพื่อสอบสวนแล้วก็ไต่ถามถึงสาเหตุที่เกิดขึ้น
เข้าไปตรวจสอบสินค้าลิขสิทธิ์โดยที่ไม่ได้มีการประสานในพื้นที่ให้ทราบ
ก็เกิดเรื่องดังกล่าวขึ้น ส่วนเรื่องคดีนั้นอยู่ระหว่างการดำเนินการตามกฎหมายนะครับ
ซึ่งตลาดโรงเกลือเนี่ยจริงแล้วเขาเปิดมาตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อย
โดยประมาณเปิดเป็นตลาดแบบสินค้าเป็นแหล่งค้าขายแบบเต็มรูปแบบ
ก่อนหน้านี้คือเป็นโรงเก็บเกลือนี่แหละเลยเป็นที่มาของชื่อว่าตลาดโรงเกลือนะครับ